ไตล์ของดาราอยู่บ้านบางคนเขามีคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมได้ทำกันแปลก
สาวเขาก็เต้นกันไปทำกับข้าวกันไป
หนุ่มทำอะไรดีบอกเลยว่าตอนนี้หน้าเกลี้ยงมันไม่คูลค่ะ
ไว้หนวดไว้เคราซะหน่อยแล้วบอกเลยว่าเหมือนจะเป็น challenge ที่จะต้องมาแข่งกันแล้วนะคุณนะ
ขออภัยค่ะนี่แหละโควิดสิบเก้าทำให้ร้านรวงต่างปิดกันเป็นแถวเลย
ในการจะดูแลความสวยความหล่อเนี่ยบอกเลยว่านุ่มเขาก็อยากหล่อเหมือนกันนะคะ
ร้านบาร์เบอร์ปิดทำไงอะหนุ่มวงการบันเทิงปรับลุคก็ได้
เริ่มไว้หนวดไว้คราวแต่ละคนออกมาอวดความคูลความเท่กันนะ
แน่นอนยืนหนึ่งพี่บอยปกรณ์ไว้ประจำเลยเออไม่มีโควิดเขาก็ไว้
พี่เวียสุกลวัฒน์ค่ะไม้พัทรเดชก็พยายามอยู่
แต่ไอ้ที่ฮาแล้วที่ฉันเอ็นดูมากเลยทอยปฐมพงศ์

พี่อยากบอกน้องว่าไม่ไหวอย่าฝืน คือหน้าใสก็ได้อยู่แล้ว
อ้ำอธิชาติพี่แดนวรเวทนะคะเคนธีรเดชงานนี้ทั้งแฟนตัวจริง
แฟนตัวปลอมแฟนคลับต่างเข้ามาแซวกันเยอะเลยค่ะ
อย่างพี่เวียเนี่ยขอท้าให้หลายคนมาไว้หนวดแข่งกับเขา
เบลล่าก็อดเม้นไม่ได้บอกว่าจะแข่งกับใครอะ ไม่ต้องแข่งนะ
เออสงสัยจะไม่ชอบส่วนแพตตี้ก็แซวพี่แดนแบบหวานค่ะว่า
อุ๊ยนี่มันโจรปล้นใจชัดเลย อันนี้ชอบ
รวมไปถึงเฮียบอยค่ะก็เจอสาวชิปปี้บอกว่าไปโกนซะแอบน่าเกลียดอะ
เออเขาก็แซวกันขำนะถือว่าเป็นสีสันของช่วงนี้ต่อไปนะคะ
เออแต่ว่ายายป๋อมแปมเขาบอกว่าเท่จังเลยอะ เออคนละสไตล์ไง
ใช่เขาบอกว่าผู้ชายบางคนไว้เครามันไม่ขึ้นจริงนะ
ด้วยพื้นผิวหน้า เขาอาจจะดูใสอย่างน้องพลอยปฐมพงศ์อะเนาะตรงไหนเรียกหนวด
น้องทอยเขาแซวตัวเองด้วยนะเขาเหมือนอาแปะเขาบอก
แต่ก็หล่อใสคนละแนวกันไปนะคะ